ทั้งกลิ่นทั้งที่โอ้โห
ถามใครคงไม่มีใครชอบสักคนอะ
ได้บุญจริงไหมคะเพื่อนบ้านเดือดร้อนแบบนี้
เหรียญมันมีสองด้านอยู่แล้วนกเนี่ยอยู่คู่กับเรามานานแล้ว
ตกลงแล้วเขาเป็นจอมวายร้ายแห่งเวหาหรือเปล่า
บางคนมองเรื่องนี้ต่างกันนะฮะดูสิครับ
เกือบไปแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ยครับเต็มเสาไฟฟ้าเลยครับ
และนี่คือความสกปรกที่เกิดขึ้นบางส่วนอาจจะมองว่าเขามีประโยชน์นะ
แต่หลายคนบอกไม่จริงหรอก นกพิราบเหล่านี้เป็นตัวปัญหาโดยเฉพาะปัญหาขี้นกพิราบครับ
ซึ่งขี้นกพิราบเหล่านี้มีข้อมูลวิจัยจากทางการแพทย์ออกมาแล้วนะครับ
เยื่อหุ้มสมองอักเสบไข้หวัดนกปอดอักเสบ
และยังเป็นพาหะนำแมลงอย่างตัวไรหมัดพยาธิ
ที่สำคัญครับคุณผู้ชม ขี้นกพิราบยังเป็นปัจจัยหนึ่ง
ทำให้โครงสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆเสียหาย
เป็นภาพอุจจาตาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับปัญหานกพิราบเนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหาย
แล้วก็เป็นภาพอุจจาตาแล้วยังส่งผลเสียหายไปถึงเจ้าของโรงศรี
เจ้าของกิจการทำเรือกสวนไร่นานะครับ
ผลผลิตแต่ละปีเนี่ยเสียหายจำนวนมาก
ความเสียหายและปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนี้
จะมีอะไรบ้างและเขาจัดการยังไง
พี่มิ้วเขมสอนพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบเรื่องนี้ครับ
ที่เราได้ทำนะครับ
ปัญหาความเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะต่อเดือน

ปีนึงก็เกือบเป็นแสนแปดแสนได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราตีคร่าวๆนะครับโดยมูลรวมคร่าวๆที่ปัญหาเราเกิด
นั่นเป็นเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการโรงสีข้าวในจังหวัดนครปฐม
ที่แต่ละปีจะต้องเสียรายได้ให้กับฝูงนกพิราบนับพันตัว

แม้จะพยายามหาทางป้องกันแทบจะทุกวิถีทาง
แต่ก็ยังไม่สามารถลดความเสียหายจากนกพิราบได้
คุณผู้ชมคะจากที่มิวได้พูดถึงปัญหาเรื่องของนกพิราบ
ตอนนี้ค่ะมิ้วมาอยู่ที่โรงสีไฟปฐมวิวัฒน์นะคะ
ที่ตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ที่นี่เขาเจอกับปัญหานกพิราบมาทำรัง
มาอยู่อาศัยหลายพันตัว
แต่ที่นี่เขาใช้วิธีการแก้ปัญหาที่น่าสนใจมาก
เขาใช้ฮอกแมนนี่ค่ะ
น้องเตถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนค่ะ
การนำเหยี่ยวมาทำงานในการกำจัดนกพิราบ

ครับแรกๆก็จุดเริ่มต้นจากความชอบในเหยี่ยวก่อนครับ อืม

ก็ได้ไปเห็นคลิปการทำงานของ
ต่างประเทศที่ใช้เหยี่ยวขับไล่ไปรับในสนามบิน
ก็เลยเห็นว่าเราก็เลี้ยงเยียวอยู่

ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าลักษณะไหนปัญหาเขาเป็นยังไงบ้าง
จำจำนวนพิราบก็ถ้าเป็นโรงงานอะ
จำนวนมันไม่ได้เยอะแต่
สร้างความเสียหายให้ข้าวของก็เยอะทรัพย์สินก็เยอะ
ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์โรงงาน

คล้ายๆกันครับก็คือป้องกันความปลอดภัยให้
ถ้าเป็นรอพอก็คือป้องกันทรัพย์สินใช่ไหมครับ
นี่ก็คือป้องกันความเสียหายจากนกพิราบ
การทำงานก็คอยเฝ้าระวังป้องกันให้ดูแลความปลอดภัย

เราจะมีการทำงานตามขั้นตอนยังไงบ้างคะ

ครับว่าเราสามารถปล่อยในจุดจุดไหนก่อน

พอเราประเมินได้แบบนี้นี่เหยียวเริ่มมองแล้ว

แล้วเราจะต้องยังไงบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้เราคือจะปล่อยเขา
ใช่ครับปล่อยเขาเขาก็จะบินไปเข้ากับไร่พิราบ

พวกโรงงานโรงสีอะไรต่าง
มีปัญหาเจอกับนกพิราบไปทำรังไปอยู่เยอะเนี่ยเนาะ

อันนี้ก็คืออาจจะเป็นทำหลายที่นะครับ
ทำตามอาชีพพร้อมกันก็ รายได้ก็อยู่ที่หลักแสนต่อเดือนครับ
หลักแสนต่อเดือนเดี๋ยวพี่ขอถามเจาะนิดนึง
ต่อหนึ่งโรงงานหรือว่าโรงสีเนี่ยเนอะ
ต่อหนึ่งลูกค้าเนี่ยเขาจ้างเราเดือนละเท่าไหร่
ถ้าเป็นโรงงานปกติเลยครับ
ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น

เดือนหนึ่งมีลูกค้าหลายโรงงานไหม

โห เดือนหนึ่งเกือบสิบโรงงานครับ

ที่ใครก็จะมาทำได้เห็นว่ารายได้ดี

ไม่ง่ายครับเราต้องมีความเสี่ยงด้วย
เกิดนกเราซื้อมาก็ราคาสูงอยู่แล้ว
ถ้าเกิดนกเกิดอุบัติเหตุตายไปอย่างเงี้ยหรือว่าหายอย่างเงี้ยครับ

ใช่อย่างตัวนึงเนี่ยราคาเท่าไหร่คะซื้อมา

ถ้าฝึกแล้วก็อยู่ที่ว่าฝึกไปแล้วประมาณไหนราคาก็จะบวกเพิ่มไป

โอ้โหเราก็ต้องดูแลมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการดูแลนก
ตั้งแต่ซื้อมา ดูแลนกทีมงานของเราอีก ใช่ครับ
ถึงจะรายได้เยอะก็ตามแต่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเหมือนกัน

จากปัญหานกพิราบบุกโรงงานหรือโรงสีแล้วนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่านกพิราบยังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ทั่วไป
ทั้งบ้านเดียว ทาวน์เฮาวส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียมสุดหรู
กพิราบเหล่านี้ก็เข้าไปทำรังสร้างที่อยู่อาศัย
บางส่วนก็บินลงไปจิกกินอาหารที่คนใจบุญวางหวานเอาไว้
กลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคจากมูลที่ขับถ่าย
สร้างความร้าวฉานระหว่างเพื่อนบ้านนับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ
วิธีแรกก็คือเริ่มต้นจากการกำจัดรังนกพิราบก่อนค่ะ
แล้วก็มีการดูแลเรื่องของสถานที่อยู่ของเรานะคะ
จัดสรรให้สวยงามไม่ให้เป็นสถานที่ที่นกจะมาทำรังได้
เพราะว่าการกำจัดรังของนกพิราบ
ก็จะทำให้จำนวนนกพิราบลดน้อยลง
ควบคุมป้องกันการแพร่เชื้อโรคจากนกพิราบได้ด้วย

จะลองติดโมบายหรือกระดิ่งเอาไว้ก็ได้นะคะ
เพราะถ้าหากว่ามีลมพัดหรือว่ามีนกพิราบบินมาเกาะ
ก็จะเกิดเสียงดังนกพิราบก็จะตกใจบินหนีไป
หรือจะลองใช้สัตว์ปลอมค่ะ
งูปลอมนกอินซีปลอมหรือว่าเหยียวปลอมมาวางเอาไว้
ก็จะทำให้นกพิราบตกใจแล้วก็ไล่มันไปได้เหมือนกันนะคะ

ได้ผลระยะยาวแต่ว่าอาจจะต้องลงทุนนิดนึง
นั่นก็คือวิธีการใช้ตะข่ายในการกันนกพิราบ
หรือว่าจะทำเป็นรั้วหนามเพื่อป้องกันนกพิราบก็ได้
จะหาซื้อตามร้านวัสดุพันธุ์หรือจะทำเองก็ได้นะคะไม่ยากค่ะ
ใช้ลวดเนี่ยค่ะปักลงไปบนโฟมหรือว่าบนฟิลเจอร์บอร์ด
แล้วก็ไปวางเอาไว้ตามจุดที่นกพิราบมักจะบินมาเกาะ
แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะเกิดสนิมแล้วก็จะต้องเปลี่ยนบ่อยค่ะ
หรือคุณผู้ชมจะใช้จาระบีมาทาเอาไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าจาระบีจะมีกลิ่นที่นกพิราบไม่ชอบ และเวลาที่นกพิราบบินมาเกาะ จาระบีจะติดอยู่ที่เท้าอะค่ะ มันก็จะทำให้นกพิราบบินหนีไป แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะอาจจะเหนอะหนะสกปรกแล้วก็ดูไม่สวยงามได้นะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสเปรย์น้ำส้มสายชูหรือว่าผลิตภัณฑ์ไล่นกต่างๆที่คุณผู้ชมสามารถนำมาใช้เพื่อป้องกันนกพิราบมาเกาะได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่มิวว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือการใช้เสียงเปิดเสียงนกอินทรีหรือเหยี่ยวค่ะเพราะว่านกพิราบไม่ชอบเสียงเหล่านี้แต่คุณผู้ชมก็ต้องระวัง

ปฐมครับ ทีมข่าวได้พูดคุยกับพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือ
หลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม เจ้าอาวาสวัดยอมรับว่าทางวัดเองก็เดือดร้อนจากปัญหานกพิราบเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาวิธีการในการจัดการปัญหานกพิราบของ

ส่วนคำถามที่ว่าการใช้เหยี่ยวจับนกพิราบจะบาปหรือไม่

มันอยู่ที่การตัดสินใจของคนมากกว่าครับ
อย่างวัดไผ่ล้อมเนี่ยก็ตัดสินใจไม่เอาดีกว่า
หนึ่ง เอางบประมาณในการที่เสียนั้นนะ
ก็ไปเอาซื้อน้ำยาถูพื้น

ค่าน้ำ ในการที่จะล้าง
เลือกวิธีนี้ อยู่ที่การเลือกครับ

โยมคิดว่าบาป ก็อยู่ที่โยมเอง
โยมคิดว่าไม่บาปมันก็อยู่ที่โยมเอง
เพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้องมีอาชีพ
เลี้ยงชีพในการประกอบสัมมาอาชีพ
อาชีพเหล่านั้น วัดกันที่ผิดกฎหมาย

มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับ

บางคนมองว่านกพิราบก็มีประโยชน์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพาขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่ครับ

บรรยากาศความคึกคักและคลึกคลื้นบริเวณข่วงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้กลายเป็นสีสันและแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เข้าไปถ่ายรูปกับฝูงนกพิราบจำนวนมาก
กลายเป็นว่าตอนนี้นกพิราบที่บริเวณขวงประตูท่าแพรของเชียงใหม่

ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างงานสร้างเงิน
สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณนั้นครับ
นายนัทพลนิ่มตระกูลอายุ สามสิบเก้า ปี
หรือคนในโลกออนไลน์ตั้งสมยานามให้เขาว่า

มองว่านกพิราบบริเวณประตูท่าแพร
คือส่วนหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวเชียงใหม่มีสีสัน
และถูกพูดถึงอย่างมากครับ
เพราะมันเป็นหน้าเป็นตาเป็นประตูของเชียงใหม่เลย

ต้องได้ภาพที่ดีกลับไปความสวยงามของเชียงใหม่กลับไปครับ
สร้างรายได้สร้างท่องเที่ยวมันก็เป็นความสวยงามหลายอย่าง

เขาก็มีอาชีพมีรายได้เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวประมาณนั้น
เหรียญมันมีสองด้านอยู่แล้วเหรียญมันมีสองด้านอยู่แล้วแต่อันด้านหนึ่งเนี่ยผม

ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนมากกว่า

พ่อค้าแม่ขายรอบขวงประตูท่าแพร
หลายคนมองว่าการมีนกพิราบไม่ใช่ปัญหาที่กวนใจครับ
ในทางกลับกันเขามองว่าถ้าหากไม่มีนกพิราบ
พวกเขาเองอาจจะเดือดร้อนครับ
เมื่อถามถึงมาตรการในการกำกับดูแลเรื่องความสะอาด
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ยืนยันว่าที่ผ่านมา
มีการดูแลเรื่องความสะอาดมาโดยตลอด
แล้วก็ยอมรับนะครับว่านกพิราบบริเวณข่วงประตูท่าแพ
เป็นสีสันและช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จริง
อย่างไรก็ตามทางหน่วยงานได้วางแผนรับมือ
และเตรียมการป้องกันโรคระบาดจากสัตว์สู่คนไว้แล้ว
ไม่กังวลใจแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องบอกตรงนะครับว่านกพิราบเหล่านี้
เขาก็เปรียบเสมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนะครับ
มุมของคนที่ได้ประโยชน์จากนกพิราบก็มองว่า
นกเหล่านี้เปรียบเสมือนกับมหามิตรครับ
แต่คนที่เขาเสียประโยชน์หรือมีความเสียหายเกิดขึ้น
พืชผลทางการเกษตรอาคารบ้านเรือน
มองว่าเจ้าเนี่ยครับเป็นเหมือนกับจอมวายร้าย
ที่ต้องเร่งจัดการโดยด่วน
คุณผู้ชมล่ะครับมองนกพิราบยังไง